มากที่สุดคว้าแชมป์ไปครองนะครับ

เปิดเข้ามายิงลูกนี้อ้าวหายเลยครับ

อยู่ที่ลีโอครับลีโอจะลองยิงเองเลยครับ

โอ้โหสองต่อศูนย์ครับคาซัคสถาน
ขึ้นนำอิหร่านแล้วนะครับ จะไปโดนทาวาโคลี่แยกมาได้
จะได้จบไหมลูกนี้ทางกองนี่ยิงเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหไล่ขึ้นมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อสอง
เอาให้ไม่ดีแล้วครับ ถวายพานเลยครับแบบนี้โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับตีเสมอให้ อิหร่าน
จะเล่นยังไงเปิดเข้ามาเสาสองแม่สกัดตามมาได้แล้ว
เอาเป็นอิหร่านแซงขึ้นนำบ้างครับสามต่อสองครับ
โอ้โหให้มาออกมาทางซ้ายจับไม่ดีเสียเวลาแต่ง
แต่จะหาจังหวะยิงประตูโล่งๆเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
สามครับ ดักราจูเนียร์ดาซินวานะครับ
ประตูที่สองของเขาในเกมนี้แล้วก็เป็นประตู ขาดครับ
ประตูวันนี้ของคาซัคสถานมาจากการส่องไกลทั้งหมดเลยครับ
อื้อฮือ ยิงโอ้โหชนเสาแล้วเข้าประตูไป